เชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยร่วมใส่กัน
สวมสายข้อมือนะครับ
สีเหลืองจะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป
เพื่อปลูกจิตสำนึกให้คนไทยเดินตามรอยพ่อของแผ่นดิน
แล้วก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ

จะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป

เพื่อนำไปแจกให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ได้กล่าวเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทย
ร่วมกันใส่สายข้อมือสีเหลือง

ให้คนไทยเดินตามรอยพ่อของแผ่นดิน

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
สำหรับสายข้อมือจะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป
ทำมาจากซิลิโคนแท้สีเหลือง
อันเป็นสีแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพ

จะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป

เรียงลำดับสายข้อมือแต่ละชิ้นครับ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจหาซื้อได้ที่ที่ทำการปรายศนีย์ไทย
ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะราคาเส้นละหนึ่งร้อยบาท
รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่าย
มอบให้กับโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้

จำหน่าย สิบเอ็ด กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ